ปิดท้ายเบรกนี้คุณผู้ชมจะพาไปดูบรรยากาศที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งกันหน่อยค่ะ
เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปแล้วว่าเขาก็จะมีการจัดระเบียบนะ
อกไม้อันไหนที่มันเหี่ยวมันเน่ามันเก่าแล้วก็จะเคลียร์ไปทิ้ง

ใช่แล้วก็ย้ายบางส่วนนะจากตรงท่าเทียบเรือตรงนี้เลย

ใช่ค่ะก็จะได้วางได้มากขึ้นด้วยแล้วก็ไม่ขวางตรงโป๊ะตรงนี้ด้วยนะคะ
ดูบรรยากาศกันเจ้าหน้าที่กรมเจ้าหน้าที่กรมเจ้าท่า
แล้วก็สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนนทบุรีเนี่ย
เขาช่วยกันดูสิคะย้ายช่อดอกไม้ย้ายรูปภาพสิ่งของต่าง
แฟนคลับของคุณตังโมเอามาวางไว้ที่โป๊ะ
เอาไปจัดเรียงเอาไว้บนสาราท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งตอนนี้นะของเยอะมากเลยค่ะช่อดอกไม้ก็เยอะมาก
คือกินพื้นที่โป๊ะก็อาจจะเป็นอันตราย
บางทีแฟนคลับมาอยากมาวางช่อดอกไม้ไปที่โป๊ะเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ส่วนแฟนคลับของคุณตังโมเนี่ยนะคะถามว่าเมื่อวานนี้
พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่เขายังคงให้วางดอกไม้ที่โป๊ะอยู่
คนก็เดินทางมาต่อเนื่องค่ะอย่างมีคนนึงนะ
คุณเห็นแต่ไกลเลยแล้วก็อุ้ยชุดเด่นชุดสะดุดตามาก
มาค่ะถือช่อดอกไม้สีขาวเนี่ยเอามาวางไว้อาลัยให้กับคุณตังโม
แล้วปกติก็จะแต่งตัวแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็ชื่นชมคุณแตงโมด้วย
ถูกต้องรักแล้วก็ให้กำลังใจคุณตังโมมาเสมอนะครับ
ก็เลยมาวางดอกไม้ให้นะแล้วก็ยังมีคนมาเยอะแยะเลยนะ
เยอะค่ะเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพียบเลยค่ะแบบไม่หยุดกันเลยนะ
ส่วนคุณเบิร์ตคุณเบิร์ตเขาเคยบอกเอาไว้ว่าเขาอยากทำตามที่เขาตั้งใจไว้
ส่วนหนึ่งจากพิธีไว้อาลัยแล้วก็มีลูกโป่งนะคะ
คุณเบิร์ตเอามาวางให้กับคุณตังโมที่ท่าเรือพิบูลสงคราม
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าเอาดอกไม้ในงานพิธีไว้อาลัย
แบ่งมาส่วนหนึ่งเอามาให้โมนะเธอเห็นไหมว่ามีคนรักโมมาก

ขอบคุณแฟนคลับที่ได้มอบความฝันให้พี่ทั้งสองคนนะครับ
อกจากนี้ยังมีภาพอื่นอีกนะฮะ
ซึ่งเป็นภาพที่คุณเบิร์ตบอกว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจ
และมีคนเขาเอาลงไว้

ใช่นะครับแล้วก็ภาพของพี่เซ้งอ่าเป็นคลิปนะคลิปที่พี่เซ้งอะ
พี่เซ้งถือว่าเป็นโมเดลลิ่งที่แห่งเมืองอีสานนะ

ก็มีการพูดคุยกับคุณเบิร์ตก็เป็นเหตุการณ์เก่าที่เกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็โดนเด็กน้อยนอนทับเนี่ย
ความเป็นป้าโมตลอดไปนี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็คลิปหนึ่งที่ลงไว้ในไอจีเลยนะครับ
เป็นคลิปคุณแตงโมคิ้วหนา
นี่ค่ะคลิปนี้อยากให้คุณผู้ชมลองฟัง
อันนี้ต้องฟังฮะคลิปนี้ต้องฟังฮะ

ถ้าใครถามว่าเธอเป็นอะไรอะ
บอกไปเลยนะ ว่าเป็นของเรา
และเป็นของเราคนเดียว

นี่เดี๋ยวดูตอนท้ายนะ คนเข้าไปแซวว่าหน้าคุณเบิร์ตตอนนั้นโอ้โหเห็นมองคุณแตงโม
ใช่ค่ะเพราะว่าในคลิปน่ะคุณตังโมบอกแล้วไงให้บอกไปเลยนะเธอเป็นของเราคนเดียว

แต่ว่าคลิปนี้นะฮะก็มีคนเข้าไปกดไลค์ให้กำลังใจคุณเบิร์ตห้าแสนแปดนะคุณนะห้าแสนแปดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสองครั้ง
แล้วก็มีคนเข้าไปนี่คอมเมนต์เยอะเลยบอกว่าพี่แตงโมจะอยู่ใกล้กับพี่เบิร์ตตลอดไปค่ะ
ให้กำลังใจพี่เบิร์ตนะฮะนี่คือส่วนหนึ่งนะครับที่เราตามส่องไอจีของคุณเบิร์ต
แฟนของคุณแตงโมให้นะฮะหลังจากนี้ก็ต้องดูท่าทีคุณเบิร์ตแหละครับ
คุณเบิร์ตบอกว่าเดี๋ยวเสร็จจากงานเนี่ยคุณเบิร์ตจะไปแล้วไปนี่หมายถึงว่า
ไปอยู่ที่เกาะพงันในพื้นที่ภาคใต้ที่คุณเบิร์ตเขาตั้งใจจะไปอยู่อยู่แล้วนะฮะ

เพราะว่าตอนนี้เพื่อนอย่างคุณโมอามีนาเนี่ยก็คอยดูแล
ใกล้ชิดเรื่องสภาพจิตใจนะคะ ใช่ครับ